เริ่มกันที่คุณแม่สุดสตรองคุณแพทย์ณปภานะคะ
วานนี้หลังจากที่พ้นข้อกล่าวหา
ร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน

ตัวก็เผยถึงคดีนะคะว่าวันที่เจ็ดสิงหาคม

จะเดินทางไปศาลเพื่อเคลียร์เรื่องเงินประกัน

แต่เร็วนี้จะเตรียมเข้าไปเยี่ยมฝ่ายชายค่ะ

ตลอดเวลาเราก็จะมีความกังวลตลอดเวลา

เราก็กังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้

มันก็ใช่ลูกใช่ผมแม่เองค่ะมันก็ไม่ได้เคลียร์ทั้งหมดเลย

นี้ผ่านไปละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อยไปลุ้นกัน เออเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปพี่แพทต้องทำยังไงต่อ

วันที่เจ็ดไปเรื่องของเงินประกันนะคะ
พี่เบ้นน่าจะแพทย์ไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือยัง
เพราะว่าเพราะเอิญว่าวันที่แพทย์รู้อะ
ไม่ได้ไม่ได้บอกเขาคือเราไม่ได้รู้ก่อน
พอเราไปเยี่ยมเขาเราก็ยังไม่รู้ข่าว
ก็ไปอยู่แล้วค่ะถ้าว่างก็คือไปอยู่แล้ว
โอ้ยในระหว่างที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์ดูเรสซิ่งนะนางไม่อยู่

นะ ถูกต้องคือน่ารักน่าชังมากเลยยิ่งโตยิ่งน่ารักนะคะคือคุณแพทย์เองเนี่ยก็ได้อัปเดต
พัฒนาการของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องเรสซิ่ง
ว่าตอนนี้เนี่ยหกเดือนแล้วซึ่งก็ถือว่าเติบโตได้สมวัยนะ
ทั้งนี้นักแสดงสาวก็ยังขอบคุณไปยังทุกคนนะคะ
ที่ให้ความรักความเอ็นดูแล้วก็คอยป้อนงานให้เธอกับลูกชายอยู่เสมอด้วย
ตอนนี้ก็จะหกเดือนแล้วแกก็เริ่มโตแล้วก็เริ่มแบบชิน
เหมือนแพทย์พาออกไปไหนมาไหนบ่อยด้วยค่ะเขาก็เลยชิน
สนใจสิ่งรอบตัวเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ไม่ค่อยงอแง

แพ็คคู่ทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกนะคะอย่างก่อนหน้านี้เขามีมิวสิกวิดีโอที่เล่นด้วยกันนะคะ
สำหรับเพลงอย่าปล่อยมือฉันได้ไหมซึ่งก็ตรงกับเรื่องราวชีวิตของคุณแพทย์
ตอนนี้คุณผู้ชมปล่อยไปห้าวันยอดวิว เป็นไงบ้าง
ห้าล้านแล้วคุณพระคุณเจ้า คุณเยอะมากๆเลย
แล้วแฟนเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะเลยนะโอ้ยค่ะคุณ
นอกจาก นอกจากยอดวิวแล้วยอดอินสตาแกรมของแพทย์นับประพาเมื่อเดือนที่ผ่านมา
ต้องบอกว่าพุ่งสูงปรี๊ดขึ้นมาเป็นนักแสดงหญิงอันดับหนึ่งนะคะที่มียอดฟอลลอเวอร์สูงที่สุดในบ้านเราอีกด้วยนะคุณนะ
ก็นี่ไงส่วนหนึ่งนะยอมรับเลยอยากจะเข้าไปชมความน่ารักของน้องเลสซิ่งเลยนะคะ
ที่เขามีการเลี้ยงดูนะแล้วก็มีความใส่มุกมีความฮาด้วย
เลี้ยงแบบฮากับลูก คือเข้าไปติดตามดูความน่ารักก่อนนอนดิฉันชอบเข้าไปดู
เพราะคุณแพทย์เขาจะมีมุมน่ารักเอาไว้หยอกล้อกับลูกเขา